ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจความพร้อม
ในการดูแลความเรียบร้อยให้กับประชาชนในเทศกาลลอยกระทง
ขณะเดียวกันก็ได้ขอความร่วมมือประชาชนว่า
จำหน่ายรวมทั้งจุดพลุโคมแล้วก็ดอกไม้ไฟ
ในบริเวณที่มีการจัดกิจกรรมลอยกระทงนะครับ
ฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุก สาม ปี ปรับ หกหมื่น บาท หรือว่าทั้งจำทั้งปรับ
โดยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติก็ได้ลงพื้นที่ไปตรวจที่บริเวณสะพานพระราม แปด
พร้อมกับกำชับตำรวจน้ำนะครับให้ลาดตระเวนดูแลความปลอดภัย
หากพบอุบัติเหตุก็ให้เข้าไปช่วยเหลือและอำนวยความสะดวกอย่างเต็มที่
โดยในกรุงเทพมหานครมีท่าเรือทั้งหมดที่อยู่ในความดูแลร่วมกับกรมเจ้าท่า

จำนวนนี้มี เจ็ดสิบ แห่งที่ไม่ได้มาตรฐาน
ขอให้ประชาชนปฏิบัติตามคำแนะนำของเจ้าหน้าที่อย่างเคร่งครัด
ส่วนต่างจังหวัดเช่นเชียงใหม่สุโขทัยภูเก็ตและชนบุรี
ก็ได้สั่งให้ตำรวจในพื้นที่เฝ้าดูแลอย่างใกล้ชิด
เนื่องจากมีนักท่องเที่ยวชาวต่างชาติเข้าร่วมงานจำนวนมาก
ขณะเดียวกันก็ได้ขอความร่วมมือจากประชาชนและภาคเอกชน
จำหน่ายรวมทั้งจุดพลุโคมและดอกไม้ไฟรวมไปถึงประทัด
เพื่อป้องกันอุบัติเหตุที่อาจจะเกิดขึ้น
ซึ่งก็เป็นมาตรการดูแลความปลอดภัยของประชาชนในช่วงเทศกาลวันลอยกระทง
หากใครฝ่าฝืนก็จะมีโทษจำคุกสูงสุด สาม ปี ปรับ หกหมื่น บาท
รวมทั้งห้ามขี่รถจักรยานยนต์ในลักษณะเป็นการก่อกวน
ตามคำสั่งของคณะรักษาความสงบแห่งชาติครับ